รุณสวัสดิ์ค่ะอรุณสวัสดิ์วันสุดท้ายของปีขานนะคะ

ใครที่กำลังจะสังสรรค์ปาร์ตี้กับครอบครัวแล้วก็อย่าลืมนะ
เอาเสื้อกันหนาวมาใส่หน่อยแล้วกันค่ะ
จะเห็นว่าโอ้โหพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานเนี่ย

เนื่องจากว่ามวลอากาศเย็นจากจีนเนี่ยแผลลงมาปกคลุมประเทศไทย
ทำให้บริเวณยอดดอยยอดภูและภาคเหนือภาคอีสาน
รวมถึงภาคกลางเนี่ยอุณหภูมิลดลง สองถึงสี่ องศานะคะ

แต่ว่าขณะเดียวกันภาคใต้ค่ะก็ยังคงมีมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ
พัดพาดผ่านมาอยู่จึงทำให้ภาคใต้ยังคงมีฝนตก
แล้วก็มีคลื่นสูงในทะเลทั้งอ่าวไทยและอันดามันด้วย
ดังนั้นเนี่ยชาวประมงออกเรือต้องเดินเรือด้วยความระมัดระวัง
หรือเรือเล็กงดออกจากฝั่งไปในระยะนี้ก่อน
เพราะว่าคลื่นทางฝั่งอ่าวไทยตอนบนค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะคะ
โดยภาพรวมแล้วค่ะสำหรับใครที่จะทำการเกษตรหรือจะไปท่องเที่ยวต้องตรวจสอบกันให้ดีค่ะ
เรามีข้อมูลล่วงหน้านับตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่สี่มกราคมมารายงานให้ทราบกันค่ะ
สำหรับภาคเหนือนะคะดึกถึงเช้าอากาศหนาวเย็นกับมีฝนฟ้าขนองร้อยละสิบถึงยี่สิบของพื้นที่ค่ะ
ทางตอนบนของภาคยอดดอยยอดภูอากาศหนาวจัดมีน้ำค้างแข็งบางพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุด สามถึงสิบสาม องศาเซลเซียสนะคะ
เกษตรกรต้องระมัดระวังโรคราแป้งในพืชตระกูลแตงและควรควบคุมอุณหภูมิในโรงเรือนสัตว์เลี้ยงให้อบอุ่นอยู่เสมอด้วย
ส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกอุณหภูมิคล้ายกันนะคะ
ดึกถึงเช้าอากาศเย็นกลางวันแดดดีคลื่นลมสงบ
ค่ะเกษตรกรควรค้ำยันกิ่งไม้ให้มั่นคงแข็งแรง
และระวังการให้อาหารสัตว์น้ำเพราะว่าอากาศเย็นเนี่ยสัตว์น้ำก็จะไม่ค่อยกินอาหารด้วยนะคะ
ส่วนภาคใต้ตอนบนนั้นอากาศเย็นมีฝนฟ้าขนองได้ร้อยละสิบถึงสามสิบของพื้นที่
ห่างฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ
จุดที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่าสองเมตร
เกษตรกรให้ระมัดระวังหนอนในพืชไร่ไม้ผลและพืชผักกันด้วยนะคะ
นี่คือสภาพอากาศโดยรวมในช่วงของปลายปีนี้ค่ะ
เรียกได้ว่าอากาศก็ยังคงหนาวเย็นนะคะ
ส่วนภาคใต้ก็ยังคงมีฝนและมีคลื่นสูงกันอยู่ค่ะ
อย่างไรก็ตามก็ขอให้ส่งท้ายปลายปีอย่างมีความสุข
แล้วก็ปีหน้าวันพรุ่งนี้เนี่ยก็ขอให้เป็นปีกระต่ายทอง
เฮ่งปังรวยสำหรับทุกคนนะคะ
ดังนั้นแล้วช่วงเวลานี้เรามาส่งท้ายปีค่ะ
ต้อนรับปีเถาะไปพร้อมกันดีกว่าค่ะ
วันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ